นี่คนส่งมาแซวดิฉันถึงในเฟซบุ๊กเลย

ที่โปร่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณความหนาวเย็น

คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ยี่สิบสอง

ถูกต้องครับวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยสองวันเนี่ย

หลังจากนั้นก็จะทรงต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนจะแรงขึ้น
แต่ว่าฝนก็จะเลื่อนลงไปเหมือนกัน
เขาก็จะเลื่อนลงไปตกบริเวณพื้นที่ตอนล่างแทน
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องของลมหนาวเขามีกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
เป็นยังไงเนี่ยนะครับจุดไหนจะได้รับความหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหน
อุณหภูมิหลังจากนี้คำนวณต่อไปอีกสามวันวันอาทิตย์
บอกว่าจะหนาวสุดจะหนาวกี่องศาเดี๋ยวไปตรวจสอบพร้อมๆ
ว่าหนึ่งเรื่องตอนนี้ที่น่าจับตามองก็คือเรื่องของสถานการณ์ความหนาวเย็นนะครับ

ชาวเหนือชาวอีสานคงต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ
เพราะว่าเป็นมวลอากาศเย็นที่ค่อนข้างที่จะแรงละทีเดียวนะครับ
ตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวเมืองไทยของเรามา
โดยกราฟิกแรกครับที่เราจะมาชมกันเป็นภาพนี้ครับ
สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือมวลอากาศเย็นนะครับ
ลักษณะจะสังเกตว่าตอนนี้เองมีการย้อยลงมา
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ตอนนี้เนี่ยนะครับแถวเวียดนามแถวลาวตอนนี้เริ่มมีอากาศหนาวเย็นแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการแผลลงมาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
แน่นอนครับจุดแรกที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นๆเนี่ยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
หลังจากนั้นก็จะแผ่ปกคลุมต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกต่อไป
สีฟ้าถ้าหากมาปกคลุมบริเวณไหนติดต่อกัน สามสี่ วัน
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดน้ำค้างแข็งได้ตามยอดดอยยอดภูต่าง
จับตาเลยทีเดียวนะครับมีการแผลลงมาจนถึงในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศ
ในภาคกลางแล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกได้สัมผัสลมหนาวกันได้บ้างนะครับในบางพื้นที่
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับการแผลลงมาของลมหนาวนั้นก็มาดูดเอาความชื้นนะครับ
จากบริเวณทางตอนบนของภาคใต้แถวประจวบคิริขันจังหวัดชุมพรระนองออกไปเกือบหมด
ดังนั้นจึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นกลุ่มก้อนเมฆบางตาแดดแรงนะครับแล้วก็ฝนก็ลดลงไปด้วย
และที่สำคัญครับก็ไปดันให้ร่องฝนซึ่งเห็นอยู่ณขณะนี้มีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศขออภัยนะครับจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ
เลื่อนที่แบบนี้ต่อเนื่องแล้วก็แรงขึ้นแต่ว่าแรงแบบนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้ถูกดันลงไปให้ไปตกหนักแถวบริเวณประเทศมาเลเซีย
ส่วนใหญ่ก็จะมีบางส่วนนะครับที่แผ่ขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของเรา
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือการคำนวณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้
เป็นต้นไปเป็นลักษณะการตกของฝนนะครับ
สีเหลืองคือตกหนักหน่อยนะครับสีเขียวคือตกปานกลาง

ถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้นะครับจะพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่ามีลักษณะการเคลื่อนที่ของฝนเป็นห่อมเป็นห่อมเป็นห่อมเป็นห่อมไปเรื่อยนะครับ
เลื่อนตัวจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก
นั่นก็หมายความว่าฝนที่จะตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะไม่ได้ฝนที่ตกชุกตกหนักตกนาน
จะตกแบบหนักบ้างเบาบ้างแล้วก็หยุดบ้าง
เป็นระยะกันไปนะครับสลับกันไป
แบบนี้โอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วม

เพราะว่ามีการเว้นช่วงให้มีการระบายน้ำได้ทัน

จากการตรวจสอบสถานการณ์ฝน
ในวันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น
ยังคงปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

สังเกตว่ามีการปกคลุมตลอดทั้งวันแบบนี้นะครับ
กระจายตัวอย่างต่อเนื่องตามจุดตามพื้นที่ต่าง

ก็จะมีการแผ่ขึ้นไปตอนกลางเล็กน้อยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นฝนที่ไม่หนักมากนักนะครับ
ก่อนที่วันอาทิตย์ก็จะเลื่อนลงไปบริเวณทางตอนล่าง
ซึ่งวันอาทิตย์นั้นก็คาดการณ์ว่าเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นนั้นจะลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็ต่ำที่สุดในรอบนี้นะครับ
ทีนี้เรามาดูการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ
เพราะว่าจุดที่มีฝนตกจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นก็เป็นบริเวณที่ตอนนี้ร่องฝนนั้นดันลงมา
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในระยะนี้

รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยต่างด้วย
ตามจุดที่เป็นที่ลุ่มต่ำอาจจะมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นจากฝนที่ตกลงมานะครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของความหนาวเย็นกันบ้างนะครับ
อย่างที่บอกเลยครับว่ามวลอากาศเย็นในรอบนี้มา

อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพันธุ์ในบางพื้นที่นะครับ
สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส

แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ครับคาดการณ์ว่าจะเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
ในพื้นที่ภาคอีสานจุดแรกนะครับ
จากการคำนวณครับพบว่าในวันพรุ่งนี้
อุณหภูมิอาจจะมีลุ้นดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคอีสาน
คำนวณต่อไปในวันอาทิตย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจับตามอง
อาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียตในบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือ
นั่นก็หมายความว่าภาคเหนือก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
อย่างที่บอกแล้วครับว่าอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้
สุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ